เอฟซีแม่น้ำหนึ่งมีแถวนี้ไหม
มีเพียบเลยฮะ อ่าฟังข่าวนี้ให้ดี แม่น้ำหนึ่งงานเข้าครับ ค่ะ
ตอนนี้ถูกระงับการก่อสร้างพญานาคคู่
เพราะว่ายังไม่ได้ไปขออนุญาตจากท้องถิ่นอย่างถูกต้อง
และอีกอันหนึ่งคืออาจจะนะอาจขีดเส้นใต้สามเส้นนะ
อาจจะถูกออกไหมจับกรณีผัวพันกับเจ้ามือหวยออนไลน์
คล้ายคดีลุงอะไอ้สร้างพญานาคโดยไม่ขออะ
นี่แหละฮะ ใช่ นี่คดีนี้นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมาน คดีหนึ่งเหรอ
อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ไปแจ้งความกับตำรวจสพด่านขุนทศให้สอบสวนการก่อสร้างพญานาคคู่
ในพื้นที่หมู่สิบสี่นะครับตะบนกุฎพิมาร
ต่อเนื่องหมู่สิบตะบนหนองบัวตะเกียด
ของบริษัทเครื่องรางความรวย แปดสิบแปด จำกัดของแม่น้ำหนึ่งเขา
แม่น้ำหนึ่งชื่อจริงคือนางสาวพิรดาธนโชธจินดา
เนื่องจากก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องนี้นายมนชัยเติมขุนทศ
ท่านเป็นประหลัดองค์การบริหารส่วนตะบนกุฎพิมานเนี่ยระบุว่า
แม่ของนางสาวพิรดาเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน

เพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างพญานาคและอาคารบนที่ดินผืนนี้
เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองครับ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะฮะ
บอกว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างอยู่ระหว่างดำเนินการขออนุญาต
ซึ่งเมื่อยื่นเอกสารแล้วก็ต้องรอดำเนินการอีกสามสิบวัน

จึงต้องระงับการก่อสร้างพญานาคคู่เอาไว้ก่อนนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจสพด่านขุนทศยังสืบสวนเพิ่มเติม
แล้วไปพบว่าบริษัทของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย

เปิดขายวัตถุมงคลเป็นการบังหน้า
และอาจจะผัวพันอาจจะนะผัวพันกับเจ้ามือหวยออนไลน์
เพราะคนที่เข้าไปเป็นสมาชิกได้
จะต้องเช่าบูชาวัตถุมงคลเป็นเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อน
จึงจะมีสิทธิในการเข้าไปในเว็บไซต์ต่าง

จะเตรียมออกหมายจับเร็วนี้

แล้วแม่น้ำหนึ่งอยู่ไหนเคลื่อนไหวไหม
คนเขามีข่าวออกมาขนาดนี้เกี่ยวกับตัวแม่น้ำหนึ่ง

เพจแม่น้ำหนึ่งแปดสิบแปดนะฮะ

และที่บอกนะฮะบอกไว้เมื่อวันอาทิตย์บอกว่า
เดี๋ยวจะจุดทูบให้เลขวันที่สิบสามกรกฎาคม
มันเลยมาวัน แล้วนี่ อ่า เมื่อวานเมื่อวาน แล้วให้แล้วเหรอไม่เห็นเลย
ยังนิ่งเงียบไร้การเคลื่อนไหวฮะ

แล้วนี่มันนับถอยหลังแล้วนะวันนี้คือสิบสี่แล้วนะ
พรุ่งนี้สิบห้าวันวันสิบหกคือวันอะไร
สิบหกวันศุกร์ค่ะ อ๋อนะฮะวันนี้เนี่ยคือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยงานอาจจะเข้า